ส่วนเรื่องของคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลเป็นคลิปของรถจักรยานยนต์ถูกถีบจนล้มบนถนนกัลปพฤกษ์นะคะ
ผู้เสียหายที่ถูกถีบล้มเนี่ยนะคะก็ได้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจแล้ว
หลังจากที่ได้ดำเนินการแจ้งความ ขณะที่ผู้ก่อเหตุก็เข้าพบตำรวจเช่นเดียวกันค่ะ
นายนัทบุรุษสิริเชษฐมาศอายุ ยี่สิบหก ปี และนางสาวพฤทธิพร หิมสกุลอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ถูกถีบรถจักรยานยนต์จนล้มบนถนนกัลปพฤกษ์
ตามคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลค่ะ วันนี้เดินทางเข้าไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียน
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม พร้อมกับมอบหลักฐานเป็นข้อความที่คู่กรณีได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ลักษณะที่ไม่สำนึกผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้พนักงานสอบสวนใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
หลังตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายณัฐสุวัฒน์บุญจันทร์ผู้ก่อเหตุ ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
โดยนายณัฐบุรุษเล่าถึงเหตุการณ์วันเกิดเหตุว่าช่วงเช้าวันนี้เขาพร้อมด้วยน้องสาวก็เดินทางจากบ้านพักเพื่อจะไปซื้อของที่ตลาดพลู
ใช้เส้นทางถนนกัลปพฤกษ์พอถึงบริเวณแยกกำนันแม้นตัดถนนกัลปพฤกษ์
ช่องทางที่เขาใช้ก็เป็นสัญญาณไฟเขียว แต่ว่าคู่กรณีฝ่าไฟแดงมาจนเกือบจะชน
ด่าไปครั้งหนึ่งก่อนจะขับรถไปตามปกติ
ครับก็ ยังเหมือนแบบ ขับตามมาเอาเรื่องอย่างครับก็เป็นเหมือนที่ในคลิปอะครับ เบื้องต้นนายณัฐบุรุษยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุถึงที่สุดเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้กับ
ผู้อื่นอีกค่ะรวมทั้งขอขอบคุณผู้ที่ช่วยเหลือแล้วก็น้องสาวในวันเกิดเหตุที่ได้ช่วยเหลือ
ซึ่งก็ส่งคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวมาให้ในการประกอบการดำเนินคดี
ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อพลเมืองดีคนดังกล่าวได้
ด้านพันตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์ผู้กำกับการสอนอบางขุนเทียนระบุว่า
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายณัฐสุวัฒน์แล้ว
แต่ถ้าครอบครัวผู้เสียหายต้องการแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
พนักงานสอบสวนก็จะรับเรื่องไว้พิจารณาตามพยานหลักฐานค่ะ
และในเวลาต่อมานายสมชายบุญจันทร์ก็นำตัวนายณสุวัฒน์บุตรชาย
เข้าพบพนักงานสอบสวนและคู่กรณีเจรจากลายเกลี่ยต่อเหตุการณ์ดังกล่าว
พร้อมให้บุตรชายกราบขอขมาครอบครัวของผู้เสียหาย
สัญญาว่าจะกลับไปสั่งสอนให้บุตรชายอารมณ์เย็นและไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีก
ซึ่งนายสมชายยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับการกระทำของบุตรชาย
และอยากขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ อ๋ออันนี้ต้องขอโทษแทนลูกด้วยนะที่ได้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นนะเราคุณพ่อก็ไม่รู้เรื่องด้วยฮะเขาออกไป
ส่งแฟนเขาที่ทำงานฮะ ก็ต้องขออภัยสังคมที่เขามีสิ่งที่ทำอะไรไม่เรียบร้อยแต่ก็พาเขามามอบตัวให้เรียบร้อยฮะ
แต่เขาก็กลับตัวคงจะใจเย็นขึ้นเยอะครับแต่คุณพ่อสอนเขาตลอดว่าให้เป็นคนดี
ถึงเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้มีฟาร์มดีอะไรอย่างนี้
เขาก็รู้สึกจะรู้สึกขึ้นเยอะครับ ทางนายสมชายนะคะ
บอกว่ายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลให้กับคู่กรณีทั้งหมดด้วยค่ะ